สีสันไทยรัฐจอบประเด็นในคืนนี้เราจะเอาใจคนรักสุนัขกันหน่อยนะครับ
โดยเราได้สัญหาความน่ารักของน้องหมามาให้ชมกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ

บราซิล ประเทศที่ฟุตบอลและดนตรีคือชีวิต
ไม่แปลกที่จังหวะหัวใจของผู้คนและสรรพสิ่งที่นี่

ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันหรือคันกันแน่
ฝากท่านผู้รู้ช่วยหาคำตอบทีครับ
ก่อนที่จะออกไปเต้นเต้นแบบพี่เขาไอ้ตัวเล็กอย่างเรา
ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งจำเป็น
เมื่อสุนัขเจ้าบ้านผ่านมาพบสิงโตเจ้าป่า
แต่ทั้งสองรู้จักแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
ดอกไม้แห่งมิตรภาพจึงเบ่งบาน